มาดูภาพข่าวนี้เห็นและสะเทือนใจ
เพราะว่าสัตว์ตัวใหญ่ยักษ์ที่เคยเป็นราชาแห่งท้องทะเล
ขึ้นมาเกยตื้นตายอยู่ที่ชายหาดบ้านเรา
ให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะโอ้โหเพราะว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้นะฮะ
ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีค่ามากในท้องทะเล
มีค่าต่อระบบนิเวศเป็นสัตว์หายาก
แต่ท้ายที่สุดคุณมันตาย
นี่คือวานบูด้าเหรอคะ คุณแล้วคือถ้าเกิดวานบูด้าไปเจอที่ไหน ใช่ฮะ
มันบ่งบอกได้ว่าท้องทะเลตรงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์
ครับชาวบ้านและชาวประมงบอกว่าเสียใจมาก
เพราะว่าสัตว์เหล่านี้อย่างที่คุณอริยาบอกเหมือนกัน
ว่ามันเป็นสัตว์ที่มีคุณค่าต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อย
ทีนี้ครับทีมสัตวแพทย์จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล
และชายฝั่งอ่าวไทยตอนบนฝั่งตะวันตก

แล้วก็ต้องผ่าพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตของวานตัวนี้
คุณดูสิมีชาวบ้านมีชาวประมงมาดู
แล้วก็ภาพมันน่าสลดใจมาก

นี่ครับเอามาผ่ากันที่หาดต้นสนที่หน้าสำนักสงฆ์ดอนต้นตาน
ตำบลบางสะพานอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคลีขันนะครับ
ซากวานบูด้านี้เป็นเพศเมียครับ
ลำตัวยาวถึง สิบสามจุดสี่แปด เมตร

น้ำหนักคาดการณ์ว่าประมาณสิบตัน
จากการผ่าซากวานในเบื้องต้นคือผ่าด้วยความยากลำบาก
เพราะว่าซากวานเริ่มเน่าเปื่อยแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้วิธีในการผ่าตามแบบของสัตวแพทย์เขา
ในการตรวจสอบว่าวานบูด้าตัวนี้มันตายเพราะอะไร
คุณเห็นภาพนี้สิ โอ้โหสลดจริงนะครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไปคุยกับคุณอาพุ่มเบื่องสวัสดิ์

คุณอาเนี่ยก็เล่าให้เราฟังบอกว่าโอ้โหสมัยก่อนเวลาออกทะเลนะ
จะเจอกับวานบรูด้าเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้หรือว่าตัวอื่นเนี่ย
ไม่ค่อยบ่อยมาก นะครับ ค่ะ
แต่พอเจอทีนะชาวประมงเขาดีใจ
ไม่เข้าไปทำร้ายไม่เข้าไปล่าอวนไม่เข้าไปอะไรหรอกนะฮะ

ตัวนี้คือใหญ่กว่าตัวนี้อีกประมาณสักสิบสี่เมตร
เท่าที่เคยเจอนะ และพอมาเห็นซากวานตัวนี้ ค่ะ
โอ้โหรู้สึกเสียดายและเสียใจมาก
เพราะว่าวานไม่เคยทำร้ายใคร
วานมันมักจะชอบว่ายน้ำตามเรือเล่นกับเรือ
ส่วนชาวประมงเองก็ไม่เคยทำร้ายวานนะครับ
ทีนี้สังเกตเห็นรอยช่วงตรงหางถึงกลางลำตัว
มันมีรอยคล้ายกับเชือกขนาดใหญ่ที่ตัววาน
คือถ้ามองตามสายตาของชาวประมงนะ

บอกว่าคล้ายกับมันโดนสลิงฟาดหรือเกี่ยว
แต่ไม่แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไร
ต้องให้หมอผ่าพิสูจน์ก่อนถึงจะดีที่สุดนะครับ
ขณะที่ทางอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ธิบดีโสพลทองดีก็เปิดเผยบอกว่า
ได้รับรายงานกรณีพบซากวานบูด้าแล้ว
แล้วก็ต้องติดตามความคืบหน้าในการผ่าซาก
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงของมัน
ก็แน่นอนนักเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยนะนักสิ่งแวดล้อมอะไรเนี่ย
เขาก็เสียใจนะครับที่วานขนาดใหญ่แบบนี้ต้องมาตาย
เพราะว่าวานตัวนี้ก็ถือว่าเป็นดัชนีชีวัตรความสมบูรณ์
ของท้องทะเลด้วยนะครับ